ปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยวันนี้เราจะไปฟังแผนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเชียงรายกัน กับคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติภารกิจช่วยสิบสามชีวิตที่ติดถ้ำนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องนะคะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ก็บอกว่าการดำเนินการวันนี้นะคะก็มีแผนเหมือนกับเมื่อวานนั้นก็คือสี่แผนแต่แผนหลักหลักก็คือการเข้าทางปากถ้ำ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งสูบน้ำออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
ราชการจังหวัดเชียงรายนะคะก็บอกว่าวันนี้ค่ะได้ปฏิบัติงานตามแผนเดิมทั้งสี่แผนค่ะ
นั่นก็คือแผนแรกหรือแผนหลักก็คือการเข้าทางปากถ้ำแต่ว่าต้องลดปริมาณน้ำออกให้หมดก่อนค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้มีการระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยน้ำที่ตกมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยออกไปหมดแล้วค่ะ
เหลือเพียงแค่น้ำต้นทุนที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ส่วนแผนที่สองค่ะนั่นก็คือการเจาะเข้าทางอื่นซึ่งได้เจาะไปแล้วสามหลุมแล้วก็มีอยู่หนึ่งหลุมค่ะที่สามารถนำเครื่องสแกนหย่อนลงไปได้ซึ่งก็จะนำดำเนินการในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าจะต้องดูเรื่องสภาพอากาศก่อนนะคะว่าสามารถทำได้หรือไม่ค่ะ ส่วนแผนที่สามค่ะก็คือการหาช่องทางตรงอื่นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถเข้าไปบริเวณปาก

รอบคอบค่ะเพราะว่าเครื่องมือในการเจาะผนังเนี่ยหนักประมาณกว่าสองตันซึ่งจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ยกแล้วก็วางไปได้แต่หากยกไปแล้ววางผิดตำแหน่งก็จะไม่สำเร็จซึ่งข้อที่สี่เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะได้มีแผนเสริมมาหนึ่งแผน

ยงรายค่ะ วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ